สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ แสบหูแสบตากันไปหมดแล้วค่ะ
ดชื่น แต่งตัวโดยไม่ได้นัดหมาย ไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอกัน
สวัสดี ครูอ้วน สวัสดีคุณผัดไทย นะฮะอ้วนแล้วก็ ขอบอกว่า คิดถึงมากสวัสดีค่ะคุณมดดำสวัสดีค่ะ
วันนี้รู้ว่าเราจะมาเจอกันถือว่าเป็นเรื่องดีของผัดไทยเพราะผัดไทยคิดถึงครูอ้วนมา
ก็เจอกันตลอดป่ะ ตอนแต่ก่อนเจอแต่ช่วงหลังเราไม่ว่างเนาะ
ดูเหมือนกันห่างกันเพียงแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยมันก็คิดถึงนะเพราะคนเรานะ
มันมัน ศีลเสมอกันอยู่นะ แต่มาบอกรักบักคิดถึงกันหน้าจอขอโทษด้วยนะ เขารักกันนะ
เคนะฮะเพราะเป็นครั้งแรกที่คุณมาเจอกันในข่าวใส่ไข่
ใช่ค่ะ เนาะ และแล้วก็แต่งตัวไม่นัดหมายด้วยนะ สี นี่ชอบมากเลยคุณสีส้มเนี่ยโอ้โหแล้วสีเหลือง สีสันสดใสกันมาก
แล้ว ฉันจะเป็นอะไร ของฉันเป็นมนุษย์จันทร์ก็แล้วกัน มนุษย์ สีเหลือง

เมื่อวานข่าวหนึ่งที่เราเล่าเอาไว้ในไทยรัฐของเราเนี่ย

คุณลุงต้องเรียกคุณลุงวินเนี่ย

ว่าอยู่ดีเนี่ยเริ่มจากจุดเริ่มต้น
ค่ะไปเจอเด็กอายุสิบเก้าค่ะเด็กผู้หญิงอายุสิบเก้าอืม
ก็ให้เงินเด็กไปกินหมูกระทะสามพันบาทค่ะหลังจากนั้นเด็กบอกลุง
เดี๋ยวไปรอหนูที่ เอ่อ หลังสวนยางพารานะ หมูกระทะสามพันเลยเหรอ
ก็ให้ไปกินกับเพื่อน ๆหลังจากนั้นปุ๊บ อิ่มๆไง
แกก็ไปรอเด็กเนี่ยหลายครั้งสวนยางพาราตามรีสอร์ทต่างปีนึงแล้ว
แกบอกไม่ไหวแล้วหมดไปสองแสนกว่าบาท แขนยังไม่ได้จับ ฮะ
ถ้ามาให้ลุงกินสักทีหรือมีอะไรกับลุงสักทีลุงจะยกหนี้ให้หมดเลย โอ้
ลุงจ๋า ปรากฏเด็กมันก็ออกมาตอบโต้สิบอกอ้าว
หนูไปเอาเงินเขาจริงจริงถามว่าหนูไปเอาเงินลุงจริงไหม
หนูไปเอาเงินจริงจริงค่ะแต่ลุงนั่นแหละเป็นฝ่ายมาตื้อหนูเออ
มาตื้อปุ๊บหนูก็เอาเงินให้เข็ดสิเออต่างคนต่างวัตถุประสงค์
คือเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้อายแล้วไงนึกออกป่ะปรากฏว่าเด็กไปไป
ถามเด็กปุ๊บเด็กถามไปเอาเงินเขาหรือเปล่า เด็กบอกเอา
เอาจริง แต่หนูไม่ได้บังคับนี่ก็เขาให้อะ
ไหนฐานะว่ามาตื้อหนูหนูก็เอาเงินใช่ถูกต้องไหม
ก็ลุงมาให้เอง ถูกเอาซะให้เข็ด เด็กเขาสัมภาษณ์อย่างนี้เลย เอาเงิน
ค่ะ คือแบบเด็กเออเอาง่ายๆคนอายุเออห้าสิบแปด มาตื้อเด็กอายุ ค่ะ
สิบเก้า วันดีคืนดีลูกสาวรู้ลูกสาวบอกพ่อพอเถอะพอเถอะค่ะ
อย่าไปทำอย่างนี้เลยอย่าจะเอาอย่าเอาเงินในบ้านเราออกไปอีกเลย
อืม เรื่องเนี้ยมันก็มาแดงเพราะลุงเนี่ย
โดนหลอกแล้วหลอกอีกหลอกแล้วหลอกอีกหลอกหลอกหลอกหลอกหลอก
วันดีคืนนี้ให้ไปเปิดรีสอร์ทตามที่ต่างๆความหวังว่าจะต้องได้กินเด็ก
ค่ะสักครั้ง แล้วแหมลูกสาวมาเติมบอกมันเหงาอะ มันเหงา เออบางที
พ่อมันเหงา แล้วเด็กก็บอกเนี่ยไหนตัวเองจะต้องส่งเสียค่าเทอมเด็ก อืม
ถูกต้องไหมจะต้องค่านู่นค่านี้เยอะอยู่แต่ไม่เคยได้กินสักทีหนึ่ง
ถามว่า คงหิวอะ แล้วเหงากับหิวมันผสมคู่กัน
Lonely and Hungry มันคู่กัน มะแต่ปีหนึ่ง สองแสนนะแม่โนปะ
เกือบปี แต่แกก็เจ็บเจ็บใจตรงที่ว่า ให้ทั้งปีอะ
หลอกแกทำไมนักหนาหลอกไปตรงรีสอร์ทนี้ทีหลอกไปรีสอร์ทนั้น
ทีนึงหลอกแกไม่เคยนั่นเลยถึงขั้นด้วยความที่แกเป็นคนซื่ออะ
แกก็บอกเอางี้นะไม่ได้โกรธนะแต่ถ้าสมมุติยอมมีอะไรกับแก
สักทีแกยกหนี้ให้หมดเลย ปรากฏว่าแกพูดคำนี้ปุ๊บข่าวมันก็เลยเป็นข่าวดัง
ค่ะ ข่าวดังหมดเลยถึงขั้นแบบข่าวดังปุ๊บแกบอกโอ้ยพอแล้ว
เดี๋ยวจะไปบวชแล้ว จะไปบวชไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวแล้ว โอ้โห อืม

คุณหนุ่มก็เล่าให้ฟัง เขาโดนของผู้หญิงอะทำของใส่เขาพยายามถามอ้าวลุง เดี๋ยวก่อนนะ
กินก็ยังไม่ได้กินกันอืมไม่เคยมีอะไรกันอืม
ไม่ได้กินอยู่ด้วยกันแล้วไปโดนของตรงไหน เออ
ปรากฏว่าเด็กอะมันสักหน้าท้อง

ลุงบอกแม่เห็นรอยสักนางฟ้าแล้วมัน
มันอดใจไม่ไหวจริง มันได้จริงๆแล้วลุงก็ติดอกติดใจเนี่ย มันหิวข้าว
แสดงว่าเขาต้องทำของใส่เราแน่นอน
มดดำเธอได้รสชาติมากเลย เขาว่า

แล้วก็เด็กก็ตอบกลับมาว่าหลังเป็นข่าวปุ๊บ

เด็กไปเรียกไอ้แก่มึงมาทำแฟน

แกก็บอกแกก็เจ็บช้ำน้ำใจ
ยอมรับเสียไปสองแสนบาท
ไม่ได้แอ้มหรือแม้กระทั่งจับขาอ่อนก็ยังไม่เคยเลย

ว่ารู้จักกับคุณลุงเขาค่ะ

เออ โอ้โห เห็นไหม

ถูกแต่หมายถึงว่าเด็กว่าทุกวันนี้มันไม่อายแล้ว

เมื่อก่อนเราจะต้องแอปแอปก่อนถูกไหม

เดี๋ยวจะเอาเงินแกเสียให้เข็ดเลย ไปดูค่ะ มีเสียงน้องนะแม่มี หนึ่งอะ เมียไอ้นะมีเซ็กบ่ได้ไอ้ต้องการผู้สาวแล้วก็แบบมาพูดอวดว่า
กับเด็กก็โรคจิตอยู่เลยพี่ เหมือนที่เขาบอกว่าหนูส่ง
ไปทำงานก็ส่งรูปให้ดู ไม่มันเป็นรูปที่หนูโพสต์ลงเฟซธรรมดา แต่เขาแบบว่าไปบันทึกมาไว้ดูแล้วเขาบอกว่าเขาเอาไว้สไลด์หนอนเขาอะ ว่าหุ่นหนูมันเซ็กซี่เกินว่าสั่น เซ็กซี่เกินต้องการถ้าแบบเจอน่ะจะเลียตั้งแต่เส้นผมยันปลายบอกว่างี้ถ้าไม่จบใช่ไหม
หนูก็แบบล่อเงินต่อเลย อันนี้หนูพูดจริง คือมันไม่จบไงพี่
เราก็ต้องล่อเงินต่อแบบหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องไปขายตัวเอง
ขายความโง่ว่าเสียเงินเยอะขนาดนั้นให้เด็กเอาแล้วยังพูดแบบว่า
เออแขนไม่ได้จับแบบคนฟังยิ่งรู้สึกว่าแกโง่เลยพี่ เออ
โถ ปรากฏเด็กพูดแบบ พี่ หนูไม่มีอารมณ์มีอะไรด้วย อ่า
เนื่องจากเขาแก่ คือเด็กก็พูดตรงลุงแกก็พูดตรง
ลุงฟังปุ๊บช้ำอกช้ำใจ ลุงออกมาตอบโต้ต่ออีกแม่ หนู
น้องเขาพูดไม่จริงไม่น่ามาหลอกกันเลยทำกับตนได้ยังไง
ส่วนกรณีที่บอกนางสาวเด็กน้องคนนั้นเขาบอกว่าชื่อน้องสาย
เขาชื่อน้องซายจากซายเนี่ยบอกมีเพื่อนผู้หญิงเนี่ย
มาหลอกเอาเงินกับตนแล้วอ้างว่ามาให้กับซายเนี่ย
ตนอยากจะบอกว่าเรื่องราวจริงเนี่ย เริ่มแหละหนังคนละม้วนอะ
เริ่มแรกซายเนี่ยเป็นคนมาเอาเงินด้วยตัวเองก่อน
แล้วก็ให้เพื่อนมาเอาเงินไปอีกสามพันแปดอืม
โดยอ้างว่าจะเอาไปใช้หนี้ให้เพื่อน ตนก็ให้
มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยซายเนี่ยบอกลุงพี่จ๋าอ๋อพี่จ๋า
ต้องเรียกพี่สิเรียกลุงใครจะให้เงินล่ะใช่ไหมล่ะ
เหมือน ไปกู้เงินมาให้หน่อยสิ ตนเนี่ยไปกู้เงินมาดอกร้อยละยี่สิบ นะ ขอสี่พัน
บาทเนี่ยเขาหักดอกแล้วเหลือสามพันสอง
ค่ะ ค่ะ เขากรีดยาง กว่าจะได้เงินเป็นหลักพันนี่โอ้โหหนักนะกรีด
นะหลายถ้วยนะ แล้วแกเสียไปสองแสน

แกเป็นคนให้สัมภาษณ์แบบตรง

เขาเนี่ยเอาจริงก็ไปหาเงินมาให้
แต่จนถึงวันนี้ยังไม่ได้นอนด้วยสักครั้งหนึ่งเลย

เขาเนี่ยตั้งใจมาหลอกชัด
ซึ่งซายเนี่ยมาขอเงินตลอด
ส่วนที่ว่าตนพยายามข่มขืนยืนยันไม่ใช่เลย

โรแมนติกว่าเดี๋ยวจะไปเจอที่สวนยาง
แต่วันนั้นน่ะให้ไปสองพัน

อีกพันหนึ่งเนี่ยกินกันก่อน

วันแรกคือมัดจำก่อนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวรอกินกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจ่าย

ถูกนะฮะบอกหนูหนูมีอะไรกับพี่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้อีกพันหนึ่งแต่ปรากฏว่าซายเนี่ยไม่ยอม
จึงบอกว่าตนเนี่ยข่มขืน
ในส่วนของลุงวินบอกใช่ไหม ว่างั้น
ปรากฏว่า นักข่าวก็ปั่นไง เนี่ยเขาว่าแก่เขาเรียกว่าไอ้แก่จริงไหม ถ้าบอกว่าผมแก่ก็อยากให้มาลองดูสักครั้ง อ่า

ถ้าอยากว่าถ้ามาบอกผมแก่ก็อยากให้ลองดูสักครั้ง
ส่วนเรื่องโอนเงินให้กับซายนะเขาก็ทักมาบอกตลอดว่าอ้ายโอนเงินมาให้ใช้หน่อย
เหมือนซายเนี่ยฝากความหวังไว้กับผมนะถ้าบอกว่าผมแก่ผมเท่าก็น่าจะบอกว่าไม่ชอบ
จะได้เลิกกันไปตั้งแต่ตอนนั้น นะผมเหมือนโดนหลอก ผมขอย้ำ เหมือนเดินตามรอยตามตามรอยควายหาย แต่ไม่เจอ อืม
บ่อน้ำสักทีว่ะ แกบอกงั้น แกตอบหมดแกตอบหมดได้เงินเยอะไปขนาดนั้นทำไมไม่มีหัวใจให้ โอ้ ก็ซื่อนะ
จริงกำลังจะพูดนะว่าอันนี้ในส่วนของทรายนะ
จริงแม้ว่าปากหนูจะไม่เคยพูดขอบคุณคุณลุงนะ
แต่ใจหนูต้องมีขอบคุณนะลูกเพราะหนูเอาเงินเข้าไป
เอาไปจริงไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนหนูต้องหัด
เป็นไรแต่ว่าตัวเองก็เอาไปไงอย่าไปว่าแกอย่างนี้เลยลูก
เราก็เข้าใจนะว่าลุงอาจจะมีแบบในใจของเขาอะไรอย่างนี้
แต่ในใจหนูหนูก็ต้องรู้จักขอบคุณในใจอธิษฐานหรืออวยพรลุงนะลูก

แล้วก็บอกพูดไปเรามาอ่านสนุกสนานเนี่ย

วันดีคืนดีแกกรีดยางคนกรีดยางต้องกรีดเช้า

ขีดเท่าไหร่น้ำยางก็ไม่ออกตอนนี้
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่ ลุงทวินกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ
เกี่ยวกับประเด็นของซายเนี่ย
ภรรยาของลุงเนี่ยเดินร้องไห้

เมียเดินร้องไห้จากบ้านมาที่สวนยาง
โดยบอกว่า ภรรยาตนมาอีกแล้วสงสัยมีเรื่องอีกแน่

โดยเมียของลุงเนี่ยแกตะโกนว่าเมื่อเช้าข่าวออกอีกแล้ว

เหรอ ก็ยังให้สัมภาษณ์นักข่าวอยู่ เออ
สงสัยต้องได้ไปพากันไปรักษาแน่นอน
ส่วนเงินผัวน่ะอยากเอาเงินไปให้เขาเอง

คือผัวเนี่ยเอาเงินไปให้เขาเอง
แล้วเรื่องที่ลุงเนี่ยคบกับซายมานานแล้วเนี่ย
เอาจริงนะ เมียเขาไม่ได้ตื่นเต้น

คือเด็กทุกคนรู้ว่าเด็กมาหลอกคน

ก็เขาก็รู้นะว่าลุงก็ยอมให้หลอกอะนะ
เอาจริงว่าเขารู้กันทั้งหมู่บ้านแล้ว ค่ะ
ก็บอกให้หยุดให้หยุดให้หยุด

จนเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตนี่ไง

ถามว่าเมียรู้ไหมเมียรู้
เมียก็ให้ลูกสาวมาเตือน

ปรากฏว่าคำคำตอบที่ลุงตอบลูกสาวไป ก็มันเหงา ก็มันเหงา ถ้าเกิดครูอ้วนเป็นเมียลุง
แล้วก็ต้องยอมรับนะ ว่าบางทีลุงเนี่ยนะก็อายุมากแล้ว ถูก
แต่ว่าถ้าเราเป็นเมียลุงเนี่ยนะเราก็ต้องอายุวัยกันนะนะ
ก็อาจจะแบบว่าเบื่อแล้วไงนะแต่ลุงยังไม่เบื่อไง
ใช่ เพราะฉะนั้นลุงก็ยังเหงาอยู่ว่างั้นเถอะ
แต่เราก็ไม่ตอบสนองลุง เพราะฉะนั้นลุงก็ไปหาการตอบสนองที่อื่น
ซึ่งก็ไปไปไปเจอน้องทรายเข้า ก็ปิ๊งอะก็ก็ก็นะ
ถ้าไม่เจอทรายเขาก็ต้องไปเจอคนอื่นอีก
ต้อง ไม่ใช่ในที่สุดแล้วอะทุกวันนี้มันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหม
ใช่ ใช่ ก็ยังไงก็ฝากฝากถึงน้องทรายแล้วกันอย่าหลอกลุงเลย ถูกต้องไหม นะฮะ
มันผ่านมาแล้วค่ะแต่ลุงเขาถามว่าจะคืนไหมเขาไม่คืนหรอกเขาบอกอย่างนี้
ถ้าครูอ้วนสมมุติว่าเป็นภรรยาก็รีบเงินไปเก็บให้หมดนะ ไม่ งั้นเดี๋ยวนางเอาไปแจกอีก ใช่ใช่ ใช่
เอาล่ะ ท่านผู้ชม ฮะตอนนี้เรากำลังติดตามทางไทยรัฐทีวีเราติดตามเกี่ยวกับเรื่องเรือรบอยู่เดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังฮะ โอเค ค่ะ

แน่นอนครับเราทางไทยรัฐทีวีนะฮะก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดตั้งแต่ข่าวทุกช่วง เกี่ยวกับเรือหลวงสุโขทัย นะครับ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยความคืบหน้าในการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย วันนี้เป็นวันที่สองแล้ว
เรือหลวงอ่างทองก็สามารถช่วยเหลือกำลังพลตอนนี้ได้สองคนแล้ว
เป็นสองคนแล้วนะฮะสองคนนี้ขนาดลอยคออยู่กลางทะเลเลย
อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าชูชีพไม่พอหรืออะไรไม่พอจริงเปล่าซึ่งพลทหารชนันยูแก่นศรียาสังกัดนาวิกโยธินเนี่ย
เบื้องต้นปลอดภัยดีแข็งแรงมีเพียงอาการอ่อนล้านะฮะส่วนจุดที่พบพลทหารชนันยู
เมืองต้นทราบว่าเรือสินค้าภูมินาราเนี่ยก็คือมีเรือด้วยความที่คนยังยังไม่ถึงคาดอะ
เรือสินค้าเนี่ยนะครับเอาจริงแล้วก็คือผ่านเข้ามา ถูก ช่วยไว้เนอะ
ภูมินาราแล้วก็ได้พบแล้วก็ได้ช่วยเหลือแล้วก่อนนำตัวเนี่ยไปส่งที่เรือหลวงอ่างทอง นะฮะ
ก็คือคนเราเห็นไหมบทความโชคดีเราเราเราหวังว่าอีกยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าคนอยากจะมีความโชคดีอย่างนี้ทุกคน

อย่างไรก็ตามนะฮะมีรายงานว่ากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย เพิ่มเติมอีกห้าคน
พลเรือเอกปกครองมณฑาผลิน โฆษกกองทัพเรือบอกว่าเปิดเผยถึงความคืบหน้าการค้นหา
จากกรณีเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย หลังมีข่าวเรือหลวงนเรศวร แจ้งผลว่า
ค้นกำลังพลพบเพิ่มเติมห้าคน พบผู้เสียชีวิตสี่คน
ตอนนี้ขอเพิ่มเป็นหกคนแล้วนะฮะขอดูรายงานหน่อย แรงมาก
คือนี่คือคนที่หก อ๋ออ๋อตอนนี้เสียชีวิตสี่
หมายถึงว่ารอดตอนนี้เจอสี่รอดสองนะฮะ ตอนนี้ทั้งหมดหกคน
แต่เราจะต้องหาทั้งหมดสามสิบ ยี่สิบเจ็ดคน ยี่สิบสี่คนใช่ไหมฮะ
นี่นะฮะยังต้องหาอีกยี่สิบสี่คน
เราได้แต่ส่งกำลังใจไป ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย ค่ะ
ค่อนข้างจะเป็นที่ น่าเศร้า คือวันนี้อีกหนึ่งคน
เขาก็บอกว่าขนาดที่เป็นลูกเรือที่จมลงไปในอ่าวไทยนะฮะ
เขาเล่าว่านาทีก่อนที่เรือจะจมว่าต้นเนี่ยมีเขาตอนนั้นเขาอยู่ในแผนช่างกล
ค่ะคือจ่าโทพัทราวุฒิผู้ที่รอดรอดชีวิตมานะฮะ
เขาบอกขนาดนั้นน่ะน้ำท่วมเรือน้ำค่อยท่วมเรือ
เครื่องไฟฟ้าดับเพราะน้ำเข้ามาทางหัวเรือฮะ ช่วงแรก
ใช้เครื่องดูดน้ำแต่ไม่ทันกับน้ำที่เข้ามามากกว่าเอาออก
มาเลย เขาว่าอย่างงั้นทำให้น้ำเนี่ย
ท่วมตามห้องต่างครับช่วงแรกตนกำลังจะขึ้นเรือยาง
แต่ปรากฏว่าในขณะที่ขึ้นเรือยางคลื่นซัดแรง
ทำให้ตนเนี่ยกระเด็นออกมาแสดงว่าทุกคนเตรียมพื้นกัน
คลื่นซัดแรงจริงจริงค่ะดีที่ตนใส่ชูชีพจึงรอยคอนะฮะ
จนเรือยางเนี่ยสามารถเข้ามารับได้ คอยอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ทางเรือหลวงสระบุรีเห็นก็จะเข้ามาช่วยแต่ไม่สามารถรับตัวได้
ถูกทางเรือหลวงสระบุรีเนี่ยจะไปกู้เรือแต่เข้าใกล้ไม่ได้
เพราะมันอันตรายมาก นะฮะเขาบอกว่าจากการประเมินสภาพอากาศ ค่ะ
วันนี้คลื่นลมเบาลงแล้วคลื่นในทะเลสูงประมาณสองเมตร
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาสองวันสามวันแรกเนี่ยต้องยอมรับคลื่นสูง

ทุกอย่างเนี่ยการค้นหาเลยค่อนข้างจะยาก

เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่าเราเจอเพิ่มเติมเนี่ย
เพราะว่าวันนี้ไม่ได้แรงมากอยู่ที่ประมาณสองเมตร
เพราะฉะนั้นอุปสรรคจะน้อยลงคาดว่าจะเจอผู้ประสบภัยเพิ่มเติม
กองทัพเรือทำทุกวิถีทางครับ
ปฏิบัติการค้นหาอย่างเต็มที่
อย่างที่บอกตอนนี้รายงานผู้เสียชีวิตมีแค่สี่คน นะครับ ค่ะ
แล้วทุกคนตอนนี้ยังไม่มีใครเสียชีวิต

ยังถือว่าอยู่ในสถานะของผู้สูญหาย

ก็อยากจะเปิดรายชื่อ สามสิบ ผู้สูญหายนะคะ

ในวันนี้เลยนะคะ ยี่สิบ ธันวาเลยนะคะ
ที่ท่าเรือน้ำน้ำลึกของบางสะพาน
มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยรถพยาบาล รถกู้ชีพกู้ภัยประจำการ
แล้วก็เตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ส่วนการกู้เรือ
เรือหลวงสุโขทัยที่จมอยู่ใต้ทะเลในระดับความลึก สี่สิบ เมตรเนี่ย
ต้องมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากอย่างที่คุณมดดำพูดว่า
อ่าวไทยยังมีคลื่นลมทะเลที่แรงอย่างต่อเนื่องอยู่ถึงแม้ว่าจะอ่อนลงแล้วก็ตาม นะคะ อืม
สำหรับกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยสามสิบนายที่ยังสูญหายเนี่ย
ยังอยู่ในระหว่างการค้นหาแล้วก็การให้ความช่วยเหลือซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ
พันจ่าเอกอำนาจพิมที
จ่าเอกไพรร่วมญาติ
พลทหารวรพงศ์บุญละคร
พลทหารอับดุลอาชีกมะแอร์
พันจ่าเอกจิรวัฒน์เจริญศิลป์ หก
พันจ่าเอกสมเกียรติหมายชอบ
จ่าโท ธวัชชัยสาพิราช
และอีกทั้งทุกทุกท่านเลยนะคะทั้งสามสิบท่านเลยนะคะ
ซึ่งซึ่งเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ที่เรายังไม่ทราบนะคะว่าในสี่ท่านที่ได้พบแล้วก็เสียชีวิตแล้วเนี่ย

คนวันนี้ที่มีการพูดถึงนะฮะอย่างที่แบบว่ามีคนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
เขาเป็นลูกของพ่อแม่เป็นทหารเรือหมดเลย ค่ะ
รัฐนวาตรีพลรัฐศิโรดม ตำแหน่งตอน
ต้นเรือฮะต้นเรือต้นเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยมีชื่อเล่นว่าน้องพลับ

นะฮะบิ๊กหนุ่ยคือพลเรือเอกพลวัตศิโรดม
อดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
ที่เคยมีชื่อเป็นคาดิเดตชิงเก้าอี้พบทร.
ผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยนะฮะในปี สองพันห้า
แล้วก็ร่วมกับหลายหลายท่านเลยเนี่ย
อืม ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจ เนาะ

เราได้จะส่งกำลังใจให้เป็นผู้รอดทั้งหมดนะฮะ
อืมใช่ค่ะ ตอนนี้ถือว่าเป็นผู้สูญหาย
รอการค้นหา เนาะนี่นะครับตอนนี้ รอดให้หมด
ญาติพี่น้องของกำลังพลที่เมื่อกี้ทั้งหมดที่ขึ้นรายชื่อ
เนี่ยวันนี้มีศูนย์ประสานงานช่วยเหลือ กำลังพลเรือหลวง
สุโขทัยนะฮะ ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง สี่ สาม ห้า หรือ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม ห้า ห้า สี่

ต้องการอยากจะติดต่อหรือว่าสอบถามรายละเอียดอะไรต่างๆ
แล้วทำให้เรามีกำลังใจให้มากขึ้นนะคะ
ติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศัพท์นี้ค่ะ

มันเป็นข้อมูลจะใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่สามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์

นี่เลยเบอร์ขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ

วันนี้เราต้องการผู้รอดชีวิตอย่างที่บอก
ตอนนี้อย่างน้อยเห็นสองคนกลับมาก็ยังดีใจเนอะ

แล้วก็คลื่นลมเบาลงด้วยนะคะ

เราก็หวังใจว่าทุกท่านก็จะเป็นผู้รอดชีวิต
คนเป็นทหารเรือได้รับการฝึกมาอย่างดีนะแม่

ก็ที่ปัตตานีนะคะน้ำท่วมเราทราบแล้วนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยท่วมไปที่โรงพยาบาล

มีผู้ที่ไม่สามารถที่จะดูแลหรือช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
เยอะนะแล้วก็มีผู้ป่วยต่างๆที่แบบ
เราก็เห็นแล้วที่สำคัญคือทั้งเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ
ก็บอกว่าสถานการณ์เหตุอุทกภัยในจังหวัดปัตตานีนะคะ
ก็ยังมีปริมาณสูงในหลายๆอำเภอนะคะ
การระบายน้ำลงสู่ทะเลเนี่ยเป็นไปได้อย่างช้าค่ะ
เพราะอะไรคะเพราะว่าในช่วงน้ำทะเลหนุนสูงเนี่ยนะคะ
น้ำมันก็เลยระบายยากคือทะเลมันหนุนเขาขึ้นมาอีกด้วยนะคะ
น้ำเนี่ยนะคะก็จะระบายได้สองสายก็คือแม่น้ำสายบุรีแล้วก็แม่น้ำปัตตานีนะคะ
โรงเรียนเกือบทุกโรงเรียนเนี่ยสั่งประกาศหยุดการเรียนการสอนหนึ่งวันค่ะ
แล้วก็ต้องคอยฟังประกาศไปเรื่อยนะคะ

นำกำลังข้าราชการฝ่ายปกครองพร้อมทีมงานเนี่ย
มาบรรจุถุงกระสอบทรายค่ะเพื่อเป็นแนวกั้นนะคะไม่ให้น้ำเนี่ย
ไหลเข้ามาท่วมซ้ำภายในบริเวณอาคารบางส่วนนะคะ
แล้วก็ที่เหลือก็เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังน้ำได้ไหลทะลักเข้าไปท่วมโรงพยาบาลอย่างที่บอกไว้ตอนต้นเนาะ
ขณะนี้นะคะนางพาตีเมาะสายดียามูนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะเปิดเผยว่า หลังจากประชุมเสร็จสิ้นนะคะ
ก็มีคำสั่งเลยค่ะเร่งจัดตั้งศูนย์บัญชาการป้องกันทุกอำเภอค่ะ
โดยมีในอำเภอคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
แล้วก็รวมทั้งเตรียมการช่วยเหลือแล้วก็เคลื่อนย้ายผู้สูงอายุนะคะ
แล้วก็เด็กนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ตามหมู่บ้านลึกๆเข้าไปนะคะ ที่แบบว่าดูรู้แล้วล่ะค่ะว่าเขาออกมาเองไม่ได้เนี่ยนะคะ
ก็พยายามช่วยให้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย คือตอนนี้พอมีคำสั่งไปแล้วนะคะ
ก็ในอำเภอรับช่วงต่อเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ก็คือต้องช่วยเหลือนะช่วยเหลือผู้ที่แบบดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยนะคะ
ก็เป็นอย่างนี้ดูสิคะท่วมถึงเข่านะ ถึงไหม ถึงเนาะอืม นะคะ อืมแน่นอนฮะอย่างที่บอกช่วงปลายปีอย่างนี้น้ำก็จะท่วมอย่างนี้แหละ เนาะ ใช่ เลย ใช่ ใช่
ถ้าเกิดข้างด้านบน หนาว ก็ภาค ใต้ก็จะ เป็นแบบนี้ ค่ะเหนืออืม ด้านใต้จะนำใช่ พูดถึงช่วงของภาคใต้ในตอนนี้นะคะก็เป็นการรายงานมาจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะบอกว่าน้ำท่วมใต้กระทบแล้วนะคะ หกหมื่น ครัวเรือน ค่ะอือ หือ อืม ซึ่งหลายจังหวัดมากนะฮะตอนนี้ถ้าสมมติเราเห็นเนี่ยโดยเฉพาะน้ำป่าไหลหลากอย่าง

การช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการ คลังต่อไป ซึ่งประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะคะ สามารถนะคะที่จะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะมีเจ้าหน้าที่เขอืม้าไปแล้วก็ช่วยกันที่เราจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น

ผลิตด้วยเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นนะคะ หรือที่เรียกว่า Japan Smart Technology นะคะ
ก็ได้รับสิทธิบัตรนะแล้วก็การผลิตผสานด้วยคุณประโยชน์จากวิตามินบีรวมนะคะ
อย่างเช่นวิตามินบีสิบสองเนาะที่มีส่วนช่วยในการทำงาน
ให้ร่างกายของเราประสาทระบบประสาทของเราเนี่ยเอ่อระบบประสาทระบบสมองเนี่ย
ทำงานได้อย่างเป็นปกติค่ะมดดำ ค่ะ และเขายังได้รับรางวัลด้วยนะคะ
รางวัลสุดยอดเครื่องดื่มแห่งปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะในหมวดน้ำดื่ม
เป็นรางวัลจากคณะการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับ Business Plus นะคะ
ซึ่งเกิดจากการวิจัยการตลาดโดยมีผู้บริโภค โหวตร่วมกันและเป็นจำนวน หนึ่งหมื่น คนค่ะ
รางวัลนี้สามารถเป็นเครื่องการันตีได้เลยนะคะว่าน้ำด่างอิชิตัน
ที่สามารถครองใจผู้บริโภคเป็นอย่างดี อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงได้นิยมดื่มกัน
หรืออยากจะทดลองดื่มดูนะคะ ก็หาซื้อได้ง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยค่ะ
ครับน้ำดื่มอิชิตันดื่มได้ทุกเพศทุกวัยแนะนำควรมีติดบ้านไว้เลยนะฮะ
แล้วก็สามารถหาซื้อน้ำด่างอิชิตันที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างชั้นนำทั่วไปทั่วไปเลยนะฮะ
หรือทั่วประเทศเลยหรืออยากจะสั่งซื้อยกรังไว้ดื่มตลอด
อ่าที่สำคัญเขาส่งฟรีทุกช่องทางด้วย
ดีค่ะสั่งแบบนี้ก็ไม่ต้องแบกเองด้วยนะ ลอยไว้หน้า บ้านเลย คุณรู้ไหม ว่าน้ำ ด่างเนี่ยมันช่วยในเรื่องของกรดไหลย้อนได้ด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ จริง มันจะไปปรับ ใช่ ซึ่งเอาจริงเหมือนกับเรากินเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่อะ
ทุกอย่างเป็นกรดหมด หรือแม้กระทั่งกินแป้งมัน ก็เป็นกรด ใช่ ใช่ ใช่
มันถึงเป็นท้องอืดท้องเขาบอกว่าคนนึงเราเคยเรียนมาต้องกินกรดเยอะ

เอาละฮะพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อกับข่าวใส่ไข่ฮะ ค่ะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่

เอาละปีใหม่ของขวัญเพราะตอนแรกบอกซันตา

เขาจะให้ของขวัญปีใหม่สรุปเคาะออกมายังฮะ
เคาะแล้วค่ะคุณค่ะมีตั้งประมาณห้ามาตรการ
ฟังดูแล้วก็น่าชื่นใจดีเหมือนกันเหมือนกันนะคะ
จากวันที่ ยี่สิบ วันนี้สินะคะ

เห็นชอบในการที่จะจัดแพ็กเกจเป็นของขวัญปีใหม่
จากกระทรวงการคลัง เช่น โครงการช็อปดีมีคืนค่ะคุณ
ซึ่งเปิดให้นำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าและการบริการมา
สามารถยดลดหย่อนภาษีได้ อ่า
ซึ่งไม่เกิน สามหมื่น บาทนะ

และเพิ่มเติมสำหรับใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์อีก หนึ่งหมื่น บาท
อ่าเริ่มตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสิบห้ากุมภาพันธ์

แม่ถามไงก็มันก็ปีแรกมันหมดของภาษีปีสองห้าหกห้าแล้วไงแม่

ส่วนสินค้าที่บริการในการใช้ลดหย่อนภาษีชอบดีมีคืน
จะเป็นรายการสินค้าที่เหมือนที่ปีที่ผ่านมานะคะ
ได้แก่สินค้าที่บริการทั่วไปที่เสียมูลค่าเพิ่มนะคะ
แล้วก็ที่มีการเอาลงทะเบียนไว้กับกรมพัฒนาชุมชนแล้ว

ยกเว้นนะคะที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ก็คือ

เบียร์ไวน์ ยาสูบรถยนต์จักรยานยนต์ ดีค่ะ
เรือ ค่าที่พักโรงแรม
ค่าไกด์นำเที่ยวค่ะคุณค่าสา สาธารณูปโภค โอ้โฮ
ค่าน้ำค่าไฟค่า โทรศัพท์ ค่า อินเทอร์ของ ต้องใช้ทั้งนั้นเลย อืม

และสุดท้ายที่สำคัญ ฉันร้องไห้เลย ของต้องมี

แต่เบี้ยประกันไปหักลดหย่อนภาษีได้ ใช่

ก็ยังได้อยู่ สี่หมื่นบาทได้สามหมื่นบาทใช่ไหมไม่ใช่สี่หมื่น สี่หมื่น ใช่

อะไปมาตรการที่สอง
มาตรการที่สองเนี่ยก็คือ

ลดหย่อนภาษีที่ดินและการซื้อสิ่งปลูกสร้างในปี สองพัน ห้า ร้อยหกสิบหก ค่ะอะ มดดำ แล้วล่ะ
ฟังให้ดีนะคุณมดดำมันมันดีเลยทีเดียว
ลดหย่อนภาษีในอัตราร้อยละสิบห้าของภาษีที่คำนวณได้
ก็ลดไปอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ลดจากที่คำนวณ ถูกต้อง
มาแล้วถูกต้องนะคะ
ส่วนมาตรการที่สามค่ะอันนี้ก็อาจจะมีผลกับคุณด้วยเหมือนกันนะ
ลดหย่อนค่าธรรมเนียมจดสิทธิและนิติกรรมที่อยู่อาศัย ของปี
ลดค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์
จากร้อยละสองที่มันเป็นปัจจุบันนี้อยู่
เหลือแค่ร้อยละหนึ่ง โอ้ไปเลยดีกว่า
แล้วก็ลดค่าจดทะเบียนการจำนองอสังหาริมทรัพย์

แน่นะคะตอนนี้อาจจะต้องจำนองหน่อยละ
จากร้อยละหนึ่งค่ะคุณขาให้เหลือร้อยละ
จุดศูนย์หนึ่ง ถือว่าเยอะมากเลยนะ

หลังวันที่หนึ่งค่ะ อันเนี้ยดิฉันสนใจละ
ตอนนี้เพิ่งโอนกันเดือนนี้อั้นไว้ปีนี้อั้นไว้ก่อน ใช่ใช่ใช่
ครอบคลุมนะคะในบ้านเดี่ยว บ้านแฝด อาคารพาณิชย์
ที่มีราคาซื้อขายแล้วก็ราคาประเมิน
ไม่เกินค่ะไม่เกินสามล้านบาทต่อสัญญา อืม เอา เกินละ คอนโดเกินละตุ้ยแม่เกินละ คอนโดแม่เกินละนะคะอะ มาดูซิว่ามาตรการ
ที่สี่นี้มันเข้ากับเราหรือเปล่า นะคะ ปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิต น้ำมัน น้ำมันแล้ว ก็เชื้อ เพลิงอ่าก็ก็ใกล้เคียงนะ เพราะว่าเรื่องของรอดูอะไรจะเข้ากับเรา นึกว่าภาษีส่วนบุคคลนี่เตรียมกรีดแล้ว นึกว่าภาษีส่วนบุคคล

ที่นำไปใช้เป็นเครื่องเอ่อเชื้อเพลิงอากาศยานภายในประเทศ

ใช่แต่ยกเว้นนะคะ ยกเว้นค่าธรรมเนียมอนุญาตขายสุราและก็ยาสูบ
ใครที่จะทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านนี้ก็เริ่มเลยนะคะ ปีหน้านะเพราะน้ำมัน
สุดท้ายคือการยกเว้นค่าธรรมเนียมอนุญาตขายสุราและยาสูบเอามีค่า
มันมีหลายแบบนะภาษีนะแม่เนาะ อืม ใช่ นะคะจ้ะมีหลายแบบ
เกี่ยวกับสถาบันการเงินที่อยู่ภายใต้สังกัดของรัฐอีกมากมาย
เช่น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร

คือลดดอกเบี้ยเพื่อแก้หนี้ครัวเรือนนะคะ
และยังมีโครงการจาก กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา
อันนี้นะอันนี้อันนี้อันนี้น่าสนใจเลยนะคะค่ะ
น่าจะใกล้ตัวใกล้ตัว
ลดต้นลดดอกให้กับผู้ที่จ่ายคืนตามกำหนด

ครูอ้วนค่ะ ทุกคนอยากจ่ายคืนหมดแล้วค่ะ ค่ะ

มีไม่พอไม่เข้าไงไอ้จ่ายไม่ได้เนี่ยไม่ใช่เพราะไม่อยากจ่าย
คนบันเทิงก็กระทบอยู่พอสม
นี่ไงที่จัดเก็บภาษีได้เกินเป้านะ
ทุกทีก็คือทุกทีคือเราจัดเก็บภาษีทั่วประเทศใช่ไหมคะ

แต่ปีนี้เกินเป้านะเขาจัดเก็บได้เกินเป้านะ
สำหรับในปีที่ผ่านมานี้นะครับเขาตั้งไว้ไม่สูงหรือเปล่าเธอ
เขาช่วยช่วย ถูกแม่แต่ก็คือเก็บเก่งไง

มันก็มีหนี้ครัวเรือนสูงขึ้น
หนี้ครัวเรือนสูงขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะก็ต้องดูกันด้วย

เอ้า ว่ากันไปอีกหนึ่งเรื่อง
ทุกวันนี้มันทำให้เรารู้ว่าเศรษฐกิจดีไม่ดี

การพนันเกิดเมืองยัง เยอะ ไม่มีครู เนาะ

ไม่มี ไม่มีใช่ไหมช่วงบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ย
เขาบอกว่าช่วงบอลโลกอย่างเดียวนะ
มียอดจับหนึ่งหนึ่งหมื่นสองพันคนอะ
ที่จับได้ยึดทรัพย์ไปหนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านอะ

เราก็ไม่ได้มีเปรียบเทียบของเขาก่อนเนอะ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะ

ในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ลักลอบการเล่นการพนัน ค่ะ
เช่นการทายผลฟุตบอลโลก
เราเชื่อว่าปีนี้ฟุตบอลโลกสนุก

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนควบคุมกำกับดูแล
ผลการปฏิบัติงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระหว่าง สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบแปด ธันวาคมนะฮะ
จับกลุ่มผู้ต้องหารวมทั้งสิ้นนะ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า คน
โดยแบ่งเป็นการพนันทายผลฟุตบอลเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คน
แล้วก็พนันทายผลฟุตบอลผ่านเว็บไซต์เนี่ยหรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยอีกเก้าร้อยแปดคน
สามารถยึดทรัพย์สินทรัพย์สินเนี่ยหมายถึงเงินสดบ้านที่ดินรถหรูนาฬิกาเนี่ยได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ
ห้า ห้าแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านอะ
แล้วก็เงินทุนหมุนเวียนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่รู้ไหมฮะช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ย
หมื่นกว่าล้านเกือบหมื่นสองพันล้านอะ เดือน เดือนครึ่งเนี่ยนะโอ้ประมาณนั้นนะเยอะ นะ
ค่ะ โอ้ยขนลุก สุดยอด เงินไหนมากันบ้าง ไม่ทั้งประเทศไง

เด็กผู้ชายแม่เล่าให้ฟังว่าโดนเท่าไหร่อะ

เมื่อพวกเราสมัยฉันก็หมื่นสองหมื่นฉันว่าแพงแล้วอะ
ตอนนี้เด็กมันเล่นกันเป็นสี่สี่ห้าหมื่นอย่างต่ำอะ
แล้วเด็กไปเอาเงินที่ไหนมา ก็เหมือนกับนั่นเนี่ยทุกวันยังมีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นแบบประมาณว่า แทงไปก่อนเสียแล้วคือทบทบทบทบทบ จูงใจอะ
แล้วถึงเวลาปุ๊บไม่จ่ายก็อุ้มเหมือนในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ตอนนั้นมันที่โดนกระทืบไง
ซึ่งมันเปลี่ยนแบบทุกอย่างมันถึงบอกสังคมมันน่ากลัวขึ้นเยอะ
ดีที่ลูกลูกพวกคุณโตแล้วอืมวันนี้คือเด็กแต่ละคนเนี่ย
ก็โดนแบบว่าจะค่อยบวกยอดไปเรื่อยบวกบวกบวกบวกมันมีโปรโมชั่นหรอ

ใช่แล้วก็ทุกคนที่ที่พนันก็คิดว่าแต่ตัวเองจะได้
ถูกเนี่ยครั้งนี้ทำให้เห็นว่าตำรวจเขาประกาศมาว่าหนึ่งหมื่น
เกือบหนึ่งหมื่นสองพันล้านภายในระยะเวลาไม่ถึงเดือนเนี่ย
เขาก็บอกขอบคุณพี่น้องประชาชนนะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการแจ้งเบาะแส
จนมีการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ขอความร่วมมือมายังพ่อแม่ ในการเฝ้าระวังสอดส่องดูแลบุตรหลาน
เนื่องจากการลักลอบเล่นพนันทายบอลเนี่ย
ไม่ได้มีเพียงเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลโลกเท่านั้น
มันมีเล่นตลอดทั้งปีอะฮะฟุตบอลมันเตะกันทั้งปีอะ

คือเรากำลังฟังฟังอยู่มันก็จะเด้งขึ้นมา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
คือถ้าไม่พร้อมที่จะมีบุตร พยายามเถอะค่ะอย่าเพิ่งมีเลยสงสารเด็กเด็กเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะนะคะเพจ สายไหมต้องรอดค่ะเขาบอกเขาบุกช่วยทารกแรกเกิดนะคะ
พ่อแม่เนี่ยติดยาคุณผู้ชมขาและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเอาน้ำในในโถส้วมเนี่ยใส่ขวดให้ลูกกิน

ยาเสพติดแต่เด็กที่เกิดสิบห้าวันเนี่ยกินน้ำไม่ได้นะคะ

ไม่ตายก็ชาวบ้านไม่ไหวไงชาวบ้านต้องแจ้งก็อย่างนี้เลยนะคะ
เขาบอกสิบห้าวันนี้ยังกินน้ำไม่ได้นะ
อืมนะคะต้องกินนมแม่เท่านั้น

ค่ะ คุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะคะ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะคะ
แล้วก็คุณกุญจิราโฉมสวัยเนาะหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวของ กรุงเทพมหานครเนาะดูดิ
ก็เข้าช่วยเหลือเด็กแรกเกิดนะคะ ไปพบแล้วค่ะว่าพ่อแม่เนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะ
ติดยาจนไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้นะคะ
แล้วก็สองคนนี้นะคะเขาก็อยู่ที่ชั้นสองเนาะบุกขึ้นไปนั่นแหละเนาะ
แล้วก็พบเด็กผู้หญิงนะคะอายุสิบห้าวันเองคุณผู้ชมค่ะ
แรกเกิดอย่างเงี้ยอ่อนๆเลยค่ะอยู่กับนางโสภาอายุห้าสิบเก้าปีที่เป็นคุณยายนะคะ
แล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ย คอยช่วยเหลือดูแลเนาะ
ส่วนนางสาวกนิษฐาอายุสามสิบแปดปีคนนี้เป็นแม่เด็กนะคะ
ตำรวจก็ต้องจับค่ะก็เอาไปตรวจก็มีสารเสพติดแหละนะคะ
ทีนี้เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะนางสาวขวัญระดาอายุสี่สิบเก้าปีที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ย
บอกว่าแม่เด็กเนี่ยเขาเพิ่งคลอดลูกนะคะ
แล้วก็ เมื่อวันที่หกธันวาที่ผ่านมาเนี่ยเด็กคนนี้นะคือคลอดวันที่หกนะ
วันนี้ก็อายุสิบห้าวันเองนะคะหลังจากกลับมาบ้านเนี่ยนะคะ
ตัวแม่เด็กก็มีอารมณ์รุนแรงนะแล้วก็มีพฤติกรรมก็คืออย่างที่บอก
ก็คือนำน้ำในห้องน้ำเนี่ยมาใส่ขวดให้ลูกกินเนาะ
แล้วก็มีการจับเด็กในกระแทกพื้นเนาะอืมแล้วก็ทำ สิบห้าวันเองนะคะ เด็กสิบห้า
แล้วก็ให้เพื่อนบ้านเนี่ยนะคะแบบพอพอเพื่อนบ้านเข้าไปบอก
คือเข้าไปห้ามไปช่วยเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่างที่บอกอะแม่ก็ด่าออกมา
ก็คือเมายาอยู่ก็เมายานั่นแหละค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าวันเวลาผ่านไปเพื่อนบ้านทนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
กับพฤติกรรมแบบนี้เนาะแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือสงสารเด็กๆล่ะค่ะ
ก็ติดต่อเลยนะคะทางเพจสายไหมต้องรอดเนาะแล้วก็ประสานกับตำรวจสอนอบึงกลุ่มค่ะ
ก็เข้ามาดูปรากฏว่าตำรวจเนี่ยก็ต้องจับจับแม่จับพ่อเด็กไปตรวจสาหาสารยาเสพติดก่อน
ก็เรียบร้อยนะคะตรวจก็เจอว่าม่วงทั้งคู่นะแล้วเด็กก็ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะก็ นี่นะคะ
ก็ต้องให้ให้หลวงเขาเอาไปดูแลก่อนอย่าเอาไปคืนเลยอย่างเงี้ยสงสาร เด็กอะ โอ้
มีเสียงยายไหม ไปฟังเสียงยายเขาใช่ไหม ยายว่ายังไงคะ
ป้าจะชงนมให้กิน เขาไม่ให้กิน ไอ้พี่ก็สงสารน้อง เขาก็
เอาไม่เอาน้ำต้มที่ป้าต้มให้กิน ไปเอาน้ำก๊อก น้ำในกระป๋อง
รอบแรกใส่ขวดนม แต่ไม่ให้นมกิน พอเด็กดูดนมหมด
คุณคงเข้าใจนะ เอามาให้กินตลอด

มึงโดนยาตัวไหนที่ดีที่สุดเข้าไป มึงโกรธใครอย่ามาลงคนในบ้าน
เพราะว่าถ้าเอาไว้อยู่อย่างนี้แม่เขาก็ยังผัวพันอยู่อย่างนี้
ป้าก็ไม่ไหวที่จะเลี้ยง ป้าบอกตรงตรง
ป้ายังไม่รู้ว่านอนเนี่ย จะนอนตายตอนไหน
ต้องยุ่ง แล้วลูกก็ร้องเขาปล่อยให้เด็กร้องร้องตลอด คุณยายก็เครียดสงสารกลัวเด็กจะ ใช่ก็ เด็กยังคอไม่แข็งเลย
เพิ่งคลอดเมื่อวันที่หกเนี้ย มีคนเห็นไหม

คุณยายกับหลานเขาเป็นคนเห็นแต่พี่เห็นรอบสองว่าเนี่ยมาลองน้ำในปากปลาเนี้ย
ลองน้ำปลาปลาให้ลูกกินไม่ยอมให้ลูกกินนม
ยายกลัวเด็กจะเป็นอะไรยายกลัวเด็กตาย อืมเนี่ย
ฟังแล้วเศร้าอะ อืมแม่แท้นะ
แม่เขามีสารเสพติดไงคุณ
อย่าให้โตตรงนี้เลยเด็กคงจะ แล้วหลังจากนี้คือยายเขาบอกเขาก็เลี้ยงไม่ไหว
สังคมต้องช่วยกันดูแลก็ต้องขอบคุณเพื่อนบ้าน
แล้วก็ได้ได้รับการช่วยเหลือไปอย่างนี้นะคะขอบคุณแทนเด็กจริงๆเนาะ
อืม ต้องทำหมันด้วยนะอย่างเงี้ย มันสุดยอด ฟังแล้วแบบจิตตกเนาะ
แบบสงสารเด็กน่ะ เราจะ เอาละคลายเครียดกันสักหน่อยไหมฮะ
นี่อีกสิบกว่าวันเราก็จะหมดปีกันแล้ว
เร็วเนอะสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
มันแปลว่าอะไรแล้วสักพักหนึ่งทุกคนใช้หมด
มีการไปใช้แต่ละคำเนี่ยเป็นคำในชีวิตประจำวัน

ช่วยอธิบายด้วยนะบางคำที่ฉันไม่รู้จริง
ลาบูต้องอย่างเงี้ยสู่ขิตอย่างเงี้ยอะคุณรู้ไหม

สุขิตตาย สุขติ สุขติ อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาได้ทำการสำรวจวรีฮิตประจำปี สองพันห้า
ผ่านการเก็บข้อมูลเนี่ยตั้งแต่ต้นปีจนถึงสิบห้าธันวาคมเนี่ย
เราไปที่อันดับที่ยี่สิบก่อน

รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง
อันนี้ครูต้องทัน อันนี้ทัน อันนี้เพิ่งมาด้วยนะ อันนี้เพิ่งมานะติดมาด้วยเหรอ
ใช่ไหมกลายเป็นวงสาวสาวมีงานกลับมาเต็มเลย

จริงนะหรือใจผมสลายฮัมมุงคืออะไรวะ

ก็คือเหมือนหมาแหละเหมือนสุนัขแหละ

แล้วก็อรุมเจาะคืออะไร
ลุมจอร์ ก็มันเหมือนกุ้มกลิ่มป่ะคะ แปลว่า

ส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะไปใช้ในติ๊กต๊อกถูกต้องไหม

ตาชนี่มาจากพระสององค์ตอนนั้น

ถูกต้องไหมฮะตาชตาชเนี่ยนะ

ทัชนั่นแหละสัมผัสสัมผัสใจอะ
หรือคนสวยขาล่ะ

คุณพี่เนี่ยนะฮะเฟื่อน

ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกี่ยวกับคนคนหนึ่ง
ที่อ่านออกเสียงแบรนด์นี้ผิด
นึกออกไหมแม่ เออ แต่มัน อ่านลาบู ตองอะ อืม แล้วคนก็เอาไปแซวกันว่าแบบอ่านแบบเหมือนลาบู แตง อื ม อ่า โอ้เก้า ล้านเลยนะคุณเก้าล้านเลยนะฮะ
ไฮโซแล้วก็เหมือนใช้ของแล้วก็เรียกชื่อผิดเรียกผิด
แล้วผมก็เอ้าตกลงคุณซื้อคุณใช้ของเขาจริงเหรอแบบอ่าน
ล้อนั่นแหละ แบนล้อเลียนอะไรอย่างเงี้ย
สู่ขิตเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเราพูดแล้วสู่ขิตนี่อันดับที่สิบเอ็ดนะฮะ
อ้าวสิบอันดับนะเรามาดูกัน
แบบใหม่แบบสับอ๋ออันนี้ฉันรู้
เธอมาสอนต่อหน่อยสิอะไรคืออะไร มันก็แบบแบบใหม่แบบสับเนี่ยเวลาที่นางสอนเนี่ยอู้นางก็จะสอนอย่างนี้แบบ

แบบสับก็คือแบบว่าอินเทนเหรอแม่คือแบบมีของใหม่มาอะไรอย่างนี้

เออมันสับว่ามันใหม่มันสับ มันโชะอะมันโชะ
เวลาเราพูดเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับเด็กรุ่นใหม่พูดนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงเนี่ยอย่างเด็กคนนี้พูดเนี่ยอะ

อะไรอย่างเงี้ยเด็กมันก็จะเล่นกันคือแบบใหม่แบบสับอะไรกว่านั้น
เขาจะมาคอยสอนอย่างนี้เต็มคาราเบล
อันนี้เพิ่งเหมือนเพิ่งมาด้วยนะ

เอาปากกามาวงนี้มาจากเพลง

เอาปากกามาวงเนี่ยมาจากเพลงในติ๊กต๊อก

ถ้ารุ่นพวกเราครูอ้วนจ๊าบ

ไปฉลามชอบงับคุณ

งานไม่ใหญ่แน่นะ ระวี

ตัวตึงนี่มาจากข่าวคนหนึ่งจากจังหวัดระยอง

เพราะว่ามันข่าวใหม่ไงฮะข่าวมันยังสด

ตึงก็แสบสุดอะ อ๋อแบบว่าอ๋อ

อันนี้จริงนานแล้วเนอะ

คุณดูความตัวตึงกับแม่เนี่ย

ล้านอะ อืมซึ่งมาก่อนด้วยนะมาก่อนแต่ยังอยู่ยังอยู่ ตัวแม่ อันดับหนึ่งคือ
ตัวแม่นี่นะฮะเก้าสิบสามล้านเกือบร้อยไง ชอบนะแบบแม่ นี่ต้องสูงนะ ตัวแม่นะมันต้องเสียงมันรู้เลยนะ
เสียงมันต้องแบบต่างกันเนาะทั้งๆที่คำดูคล้ายๆกันนะ ได้อารมณ์ ใช่
คนละแบบโอ้ภาษาไทยนี่สุดยอด ของครูยุคนั้นครูคำคำศัพท์
ดังก็หนึ่งคำค่ะ ก็อย่างเขาว่านะจ๊ะ พี่เก๋ยูเลก้าอยู่คู่ปะ
กิ๊บเก๋ยังใหม่เนาะ กิ๊บเก๋ยูเลกายังไม่ทันเลย รุ่นพวกเราก็แบบ
ว่าเฟี้ยวเหรอ อืมจ้ะ เอาละเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อครับ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ แม่ยังไงคะ เอาละ
นัทมีเรียก็งอนงอนกันแบบงอน เขาเขาพี่พี่อ้ำเขาจุกจิกเหรอ?
ก็เธอวันวันหนึ่งอะ
ละครส่งไปให้นางเลือกนะแบบหลายเรื่องนางก็ไม่เล่นอะ
วันหนึ่งดังจะไปปฏิบัติแต่ธรรมไง จะไปสร้างแต่วัดจน
วันหนึ่งอะฉันไม่ไหวแองจี้ ฉันโทรหาอีอ้ำจะต้องเล่น
ละครนะอาชีพของพวกเราคือต้องทำงานนะกูไม่รู้หรอก
ชาติที่แล้วมึงจะเป็นใครอะไรยังไงแต่ชาตินี้มึงจะต้อง
เล่นละครทุกคนปรบมือให้ฉันหมดเลยค่ะบอกเออขอบคุณ
มากที่ด่าได้ จริงคือนางจะแบบว่าสมมติหาเงิน เนาะ
มาได้สิบบาทเนี้ยนางเอาไปสร้างโบสถ์ละสามบาทเลย
ก็เป็นสุขทางใจ มันก็สุขของเขาก็เข้าใจ
ถามว่าทำไมบอกอ๋อเล่นละครมาตั้งแต่เด็กแล้ว ใช่มัน
ออกป่ะบางทีมันเหนื่อยอิ่มบางคนฉันบอกฉันไม่รู้
หรอกนะว่ามึงจะเป็นชาติที่แล้วมึงจะเป็นคนหรือเป็นอะไร
แต่ทุกชาติยังจะต้องเล่นละคร แต่ก็ไปทำบุญเนาะ
เซนเตอร์ตัวใหม่เนี่ยเขาบอกว่าก็เจอกันอยู่บ้าน

ไปอยู่วัดไปอยู่ในป่าช้าจริงนะ

ซึ่งไม่มีถึงขนาดเบื่ออย่างช่วงแรก

แต่ตอนนี้มันอยู่กันมานานแล้วมันไม่เซอร์ไพรส์แล้วล่ะ
ช่วงนี้อ้ำมันชอบน้อยใจ
แบบเราลืมส่งไลน์ไปมอร์นิ่งหรือเปล่า

ก่อนที่จะไปมีพลังบวกให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย

มันได้เวลาพอดีไง เพราะอะไรรู้
แต่ทำให้รู้ว่าไงรู้ป่ะคู่เนี้ย

เวลาว่างเขาจะไม่ปล่อยเวลาให้แบบปัญญาอ่อน
เวลาว่างจะออกกำลังกายเป็นอาชีพหลัก

ค่ะเอามาทำงาน อืมมดดำได้ดีมาก มาช่วยทำที่เนี้ย

แล้วเขาฟังคุณไหมล่ะ ก็กลับมาทำแล้ว

ต่อที่ใครอีกคนนึงนายณภัทรไหม

น้องนายนพัฒน์นะคะเขาบอกว่าตอนนี้นะ
มีคนรักเขามากอย่างที่เราเห็นแหละนะคะ

ปรากฏชื่อค่ะนั่งเป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่ง

จำกัด เนี่ยนางเปิดในจดทะเบียนวันที่สิบสอง ของแม่นางป่ะ
กรกฎาคมนะด้วยทุนจดทะเบียนนะคะ สามแสนบาทนะ อืม
แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทปีล่าสุดอยู่ที่
บาทอุ้ยเศษไม่ต้องอ่านแล้วนะโอ้โหกำไรทั้งหมดนะคะ
เฉพาะกำไรเนี่ยหักแล้วได้ห้าล้านกว่าเนอะสำหรับนายณภัทรเนี่ย
เป็นนักแสดงสังกัดช่องสามเนาะแล้วก็เริ่มเป็นที่รู้จักกว้างขึ้นจากผลงานโฆษณา
เพราะว่าตอนที่เลี้ยงใช้ใช้คำว่ากินบุญนะเพราะตอนที่เลี้ยงนายตอนเล็กๆเนี่ย เขา ทุ่ม สุดๆหมูเนี่ยคุณแม่เขา นะแม่ หมู แม่หมู
รักลูกคนนี้ แต่น้อยคนมากนะที่เรียกแม่หมูตอนนั้นหนูจะยินแม่หมูแม่หมูน้องหมู น้องหมูค่ะ ใช่เมื่อก่อนเจอกันแล้วเขาก็เห็นค่ะว่าเขาเลี้ยงลูกก็ไม่ได้
สบายนะครูอ้วนสมัยก่อนเขาก็สุดๆอะ เอาละก่อนที่เบรกกันตอนนี้พบร่างที่ห้าหรือศพที่ห้าแล้วเพราะตอนแรกเอาขึ้นมายังคิดว่าเขามีชีวิตอยู่แต่เช็คไปเช็คมาปุ๊บกลายเป็นผู้เสียชีวิต เพราะฉะนั้นรักษาต่อที่โรงพยาบาลแล้วเหมือน
น้องหมูค่ะอ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ
ชีวิตห้าคนแล้วนะฮะเดี๋ยวติดตามทางไทยรัฐนิวโชว์ จากเรือหลวงสุโขทัยฮะ จากเรือหลวงสุโขทัยใช่ไหมคะ
สักครู่จะกลับมาฮะ ตกลงเป็นห้า ต่อด้วยงานมงคลเลย ต้อนรับดีๆเลยนะคะความสดชื่นจาก
คู่แพทริเซียและก็โน้ตนะคะ เข้าพิธีวิวาห์หมื่นล้านอย่างสุด
นานสำหรับงานวิวาห์นะคะแพทริเซียกู๊ดค่ะ
เรียบง่ายแต่ดูหรูหราสุดเลยค่ะคุณ
ทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอยู่ในชุดสีขาวบริสุทธิ์
ท่ามกลางความแสดงยินดีจากคนรอบข้างมากมาย
เมื่อกี้พายุป่ะ ใช่ทำไมผอมแล้วล่ะลูก
เขาชักร่างคนโบราณเขาเรียกชักร่าง
เยี่ยมเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งสอง หน้าเหมือนย่าเหมือนย่า
หน้าเหมือนย่าจริง นี่แหละย่ารักล่ะ
ไปอีกหนึ่งคนครับก้าวสุพัสลากับพีชพัชระเนี่ย

ทั้งลุ้นให้เป็นคู่จริงเนี่ยล่าสุดก้าวเขามาเปิดเผยแล้วว่า
ปีใหม่น่าจะอยู่บ้านถามว่าพีชพัชระได้ชวนไปไหมไม่มีค่ะ
พี่พีชน่าจะไปญี่ปุ่นคือเราเพิ่งคุยกัน นะคุยกันก็ไม่ได้บ่อยค่ะ
ตอนนี้หลายคนเชียร์คู่ให้เป็นแฟนกันนะก็ขอบคุณที่เชียร์
หนูกับพี่พีชก็ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมปกติแซวกันแบบนี้อยู่แล้ว
จิ้นได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าพี่พีชเขายังไงรอให้เขาเปิดก่อนแล้วกันค่ะ

ขอให้มีความสุขมากเลยนะคะทุกท่านเลยนะคะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ก่อนครบทรงชาตินะฮะ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย